โดยที่จังหวัดสุรินจัดงานวันช้างไทย
ที่ศูนย์โฆษศึกษาหมู่บ้านช้างที่บ้านตากลางด้วยที่อำเภอท่าตูม
โดยมีการประกอบพิธีเส้นไหว้สารประกรรม
เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจแก่คนเลี้ยงช้าง

เราพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศสดกับคุณยุธยาตุ้มมี

รายงานสดจากศูนย์โฆษศึกษาจังหวัดสุรินทร์ครับเชิญครับ

มารวมตัวกันเพื่อที่จะทำพิธีเส้นไหว้สารประกรรม
เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองแล้วก็คนเลี้ยงช้างครับ
โดยบรรยากาศที่สารประกรรมบริเวณศูนย์โฆษศึกษา
หมู่บ้านช้างอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ตอนนี้นะครับ
ก็กำลังที่จะเริ่มพิธีเส้นไหว้สารประกรรมแล้วนะครับ
โดยชาวกวยซึ่งเป็นอีกหนึ่งชนเผ่าดั้งเดิมของจังหวัดสุรินทร์
เป็นกลุ่มคนเลี้ยงช้างได้ร่วมกันนำอาหารข้าวหวาน
น้ำดื่มดอกไม้ทูบเทียนหัวหมูไก่ต้มนะครับ
ประกอบพิธีเส้นไหว้สารประกรรมอยู่ที่ศูนย์โฆษศึกษาแห่งนี้ครับ
โดยสารประกรรมจะเป็นที่ใช้เก็บอุปกรณ์การจับช้างป่าที่หมอช้างเนี่ยได้สร้างไว้ครับ
โดยมีหมอช้างที่ยังมีชีวิตอยู่มาร่วมประกอบพิธีเส้นไหว้
เพื่อสร้างขวัญกำลังใจแก่คนเลี้ยงช้างครับ
ก็จะประกอบด้วยหมอเสดียงเป็นหมอช้างเบื้องซ้ายที่ได้รับการแต่งตั้ง
เคยจับช้างป่าได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า ตัว
แล้วก็หมอจาคือหมอช้างใหม่ที่ได้รับการแต่งตั้งแต่ยังจับช้างป่าไม่ได้ โดยหนังประกำเนี่ยนะครับหรือ

ทำด้วยหนังควายที่นำไปตัดเป็นริ้วแล้วก็ตากแห้งครับ
จากนั้นจะปั่นเข้ากันเป็นสามเกลียว
ความยาวนะครับประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบ เมตร
แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวกวยเคารพบูชาให้เข้ามาสิงสถิตในเชือกประกรรมนี้ครับ
ก็ถือเป็นอุปกรณ์ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับ
สำหรับชาวกลวยที่ใช้ในการคล้องช้างป่า
จะสร้างสารหรือว่าหอเก็บเชือกประกรรมให้แยกออกจากตัวบ้าน
ทุกครอบครัวจะเคารพกราบไหว้เป็นประจำครับ
ก็จะห้ามล่วงเกินห้ามเหยียบเลยนะครับ
แล้วก็ห้ามสตรีที่ไม่ใช่สายโลหิตแต่ต้องหรือว่าขึ้นไปบนสารประกรรมแห่งนี้ครับ
ก็ไม่ว่าจะเป็นการประกอบกิจการใดก็แล้วแต่ครับ
ชาวกวยมักจะเส้นสวงบวงเส้นบวงสวงผีประกรรมก่อนเสมอครับ

หรือว่าการแต่งงานกับสาวที่อยู่ในครอบครัวที่ถือประกรรมเป็นต้นครับ
แล้วก็มีนายจรินจักรภาคอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเป็นประธาน

ซึ่งตรงกับวันที่ สิบสาม มีนาคมของทุกปีครับ
ก็เป็นไปตามมติของคณะรัฐมนตรีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นต้นมาครับ
โดยในช่วงสายวันนี้นะครับก็จะมีการแสดงหกชุด
ที่แสดงถึงความสามารถของช้างแล้วก็วิถีชีวิตคนสุรินกับช้างด้วย
ถือเป็นการประกาศเกียรติภูมิช้างไทยอย่างสมศักดิ์ศรีนะครับ
และบริเวณนี้เองนะครับก็คือลานที่ช้างจะมารวมตัวกัน
เชือกทีเดียวนะครับเพื่อที่จะแสดงศักยภาพแสดงความสามารถ
คุณผู้ชมก็สามารถติดตามบรรยากาศการแสดงของช้างได้ในรายการ
ข่าวเช้าสดใสที่จะเริ่มประมาณเก้านาฬิกาเป็นต้นไปครับ
ยุธยาตุ้มีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดสุรินทร์ครับ